โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คุณอนุชาบุรพชัยศรี

คำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล

ก็ควรจะจบแล้วไม่ควร

แต่ว่าดูทิศทางของข่าว
วันนี้แล้วคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ

มีหัวข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์

เด้งรับลูกเรืองไกร

ไม่มีกฎหมายรองรับ

ตอนนี้คุณเรืองไกรอยู่ในสายแล้วนะครับ

สวัสดีครับคุณสุภาพและพิธีกร

เอ่อที่จริงมันก็

สารรัฐมนูลจะวิจัยให้พลเอกประยุทธ์

ที่ไม่จบเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย

อยู่บ้านพักรับรองนี้มาตั้งแต่

แล้วพบทบคนเก่าคนใหม่เนี่ย

ให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยว่าพ้นผมก็ร้องปปชอยู่ดี

เป็นการรับประโยชน์นะครับ

ที่ไม่เกินสามพันและต้องได้รับจาก
หมายกฎหรือข้อบังคับที่ออกที่ออกโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยนะ ทีนี้ ฮะอะแล้ว ระเบียบระเบียบของ ทหารบกกองบัญชาการทหารบกที่ออก
มานั้นเนี่ยถือว่าชอบด้วยกฎหมายไหม ไม่ชอบฮะเพราะไม่ได้อาศัยอำนาจของกฎหมายใดออก

ตั้งแต่ยื่นสู้คดีกันอยู่เนี่ยนะครับ
ซึ่งผมเนี่ยเห็นเห็นอยู่นานแล้วครับ
เพราะผมก็แจ้งผู้สื่อข่าวก่อนวันที่สองอยู่แล้วว่า
วินิจฉัยมายังไงผมก็ร้องปปช.
ผมถึงไม่จบไงนี่เหตุผลที่ไม่จบนะครับ
แล้วที่ทางเจ้าหน้าที่การเมืองมาบอกว่า
คำวินิจฉัยเนี่ยมีผลเป็นเด็ดขาดผูกพัน
ใช่ก็มีผลเป็นเด็ดขาดผูกพันไง
ก็วินิจฉัยแล้วว่าพลเอกประยุทธ์รับรับประโยชน์แล้วไง
อันนี้ผมยอมรับไงแต่คำวินิจฉัยของสารลำนูนเนี่ย
มันเอามาใช้ทางอาญาไม่ได้นะครับเออ
คือคือวิจัยว่าแล้วเนี่ยถ้ามันมีความผิดอาญาเนี่ย
ก็เอาคำวิจัยไปร้องต่อได้
แต่จะไปร้องว่าเฮ้ยคุณวินิจฉัยใหม่สิว่าผมเห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้
เคยคว่ำมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสมัยปีสี่เจ็ด นะครับ
สมัยผู้ว่าสตงเนี่ยสารรัฐมนูลก็ไปอ้างระเบียบนี่แหละ
ตอนนั้นก็มีพูดกันว่าระเบียบคอตงมันไม่ได้ประกาศเนี่ยใน
ตัวผู้ว่ากรทมที่ถูกวินิจฉัยให้พ้นได้กลับมาไง
มันย้อนกันไปเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็รับประโยชน์ตามกฎหมายปปชไปแล้ว
และที่สำคัญนะครับอันนี้คนไม่รู้
ปปชเองเนี่ยเพิ่งชี้มูลนะครับ
อดีตหัวหน้าพักเพื่อไทยคนหนึ่งที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
เมื่อตุลาเนี่ยว่ารับประโยชน์เกินสามพันจากตัวเครื่องบิน

เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วนะแล้วกรกตเก้าคนก็เซ็น
หนังสือนี่อยู่ในมือผมไงผมถึงเห็นเรื่องนี้
ผมถึงบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รอดเรื่องนี้ครับ
ผมอธิบายอย่างนี้ได้ไหมเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าใจ
ที่สารวินิจฉัยเนี่ยว่าไปอยู่ได้
ในบ้านทบเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกที่ออกมาอยู่ได้
แต่คุณเรืองไกรกำลังจะอธิบายว่าอยู่ได้
แต่มาผิดกฎหมายปปชเพราะเท่ากับว่ารับผลประโยชน์เกิน สามพัน ใช่ไหม
ถูกต้องครับ สารรัฐมนูลวินิจฉัยเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์บอกมีสิทธิ์นะฮะ
ในข่าวสารมูลบอกมีสิทธิ์ตามระเบียบปีสี่แปด
นะครับอันนี้ผมขอบคุณศาลเลย
ปชไม่ต้องไปสอบให้เห็นแย้งตรงนี้ไม่ได้แหละ

คือถ้าอย่างนี้คุณเรืองไกร
ถ้าอธิบายให้ง่ายกว่านั้นก็คือว่า ให้ได้แต่รับไม่ได้
คนให้เนี่ยมีสิทธิ์จะให้แต่คนรับรับไม่ได้
เพราะมันผิดกฎหมายปปชเป็นนักการเมืองมีมูลค่าเกิน สามพัน
เอากันง่ายอย่างนี้เนี่ยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะอธิบายความไปที่ศาล
เขาบอกว่าผู้บัญชาการฐานบกท่านอื่นที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ยังพักด้วยเนี่ย

อันนี้เป็นคำเบิกความของนายกเองนะ

ผมถึงพุ่งเป้ามาที่พลเอกประยุทธ์เพื่อให้สังคมเข้าใจก่อนว่า
สังคมเนี่ยไปกังขาว่าพ้นไม่พ้น
ผมบอกไอ้พ้นไม่พ้นเนี่ยผมไม่ติดใจล่ะนะครับ
แต่ผม ติดใจ ว่าสิ่งที่ผบทบคนเก่าคนใหม่แล้วก็สิ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยอธิบายความเนี่ย อืมอืม
มันไปขัดกฎหมายปปชแล้วมันมีโทษอาญาสามปีกระทงละสามปี

คุณเรืองไกรไปใช้ช่องทาง
ของคณะกรรมธิการปปช.

ผบทบในอดีตมาพบทบคนปัจจุบันมา

เหมือนกันไหมใช้เวลา เป็นยังไงเป็นยังไง
ผมมองว่าไปได้สองทาง

การที่มาหาช่องทางของพี่เสรีพิสุทธิ์ก่อนเนี่ย
พลเอกนรงพันธ์อธิบายเลขที่บ้านไว้ นะครับ ครับ
ก็ชี้แจงมาว่าเลขที่บ้านเนี่ยเลขที่เท่าไหร่
ผมเห็น เสร็จผมก็บอกอ้าวอย่างนั้นค่าไฟเนี่ยค่าไฟการไฟฟ้านครหลวง ฮะ
เก็บบินเลขที่บ้านเนี่ยเท่าไหร่
ให้กรรมธิการปปชเรียกมา
เพื่อที่จะชงให้ปปช.

เพราะว่าปปชจะได้ไม่ต้องมานั่งว่ามันมีนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวยาว
แต่ว่าในคำอธิบายคำวินิจฉัย
ของสารรัฐมนูลหรือเรื่องค่าน้ำค่าไฟ
ก็เป็นไปตามระเบียบของทบที่จะจัดอำนวยให้ความสะดวกให้

อันนั้นเขาเขาตัดสินไปว่าอย่างนั้น
แต่ว่าที่คุณเรืองไกรจะไปร้องนี่
ค่าน้ำค่าไฟอะไรทั้งหลายนี่คือ
รับผลประโยชน์เกิน สามพัน เหมือนกัน
ใช่ครับ

คือคือไอ้รับตามสมควรเนี่ยนะครับ

ทัพบกเนี่ยก็อ้างระเบียบว่าจะให้
แต่พลเอกประยุทธ์เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามกฎหมาย
ปปชต้องรู้ตัวเองว่ารับไม่ได้

นะครับเหมือนผมอธิบายความก่อนหน้านี้นะ
ผมบอกว่าคุณธนทรเนี่ยสารก็วิจัยว่า
คุณจะเป็นผู้สมัครคุณก็ถือหุ้นสื่อต่อไปไม่ได้

ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องบอกว่าผมต้องย้ายบ้านออกแล้วนะ
นะครับแต่เมื่อสารบอกว่าไม่เป็นไรไม่ออกก็ได้เพราะมีสิทธิ์อยู่ตามระเบียบที่ที่ยกมาเป็นเหตุผลเนี่ย
แต่มันก็ไม่สามารถจะหนีเรื่องประโยชน์ที่กฎหมายปปชเขาบังคับไว้
คือจนถึงวันนี้ผมว่าคนที่ติดตามฟังคุณเรืองไกรอธิบายอยู่เนี่ย

คำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล
กับสิ่งเป็นกับกฎหมายปปชเนี่ย
ซึ่งมันใช้กันคนละกฎหมายกันเนี่ยอันไหนจะใหญ่กว่าอันไหน

ถ้าสารรัฐมนูลตีความบทบรรยัติของกฎหมายขัดเนี่ย

เช่นคำสั่งที่ของอาจารย์วรเจตที่ออกมาคู่กันเนี่ย
ตีความว่ากฎหมายนี่ขัดรัฐมนุนคำสั่งคอสชขัดรัฐมนุน

แต่ถ้าตีความเรื่องข้อเท็จจริงเรื่องการชุมนุม
สารรัฐมนุนบอกการชุมนุมกกปสเป็นไปโดยสงบ
แต่วันนี้กปศถูกดำเนินคดีอาญาที่ศาลอาญานะ

จะไม่ไปฟังข้อเท็จจริงของสารรัฐมนูลว่า
วันนี้ทำไมกปปศเนี่ยสิบยี่สิบคนถูกดำเนินคดีอยู่ล่ะ ครับก็แปล
คำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลถึงแม้จะผูกพันทุกองค์กร
ไม่ได้แปลว่าคำวินิจฉัยนี้ห้ามที่จะให้ปปชมายุ่งกับเรื่องนี้อีก

ไม่ใช่ถ้าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงไม่ใช่

ที่ที่เรียนวิสุภาพเมื่อกี้เห็นไหม
ถ้าตัวคำสั่งวินิจฉัยอาจารย์วรเจตร้องไปว่า
คำสั่งนี้ขัดรัฐมนูลหรือไม่วินิจฉัยอันนี้จบละ นะฮะ อืม

อันนี้อันนี้เป็นการกระทำละเมิด

แล้วมีตัวอย่างให้เห็นหลายครั้งแล้วด้วย
เพื่อสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจว่า
ผมเนี่ยไม่ได้อยากจะหาเรื่องท่านพลเอกประยุทธ์หรอก
แต่ผมต้องทำตามกฎหมายทุกฉบับทุกมาตรา
เหมือนกับที่ท่านนายกบอกว่าจะใช้กับเด็กเนี่ย

อืมอืม สมัยนายกสมัครผมก็เป็นคนร้องนะฮะ ครับ

ได้เห็นว่าเรื่องนี้มันจะเดินยังไงต่อ สรุปก็คือร้องไปทางกรรมธิการป.

นั้น ช็อตสองร้องปป

ใช่ครับเอ่อเรียนอย่างนี้ได้คุยกับพี่เสรีพิสุทธิ์ว่าหลังจากนั้นเนี่ยขอให้พี่เสรีพิสุทธิ์สรุปรายงานกรรมาธิการปปชส่งปปชเลย อ๋อส่งป

ท้ายหนังสือถูกครับ

ให้ครบถ้วนเพราะอยู่ดีผมหาไม่ได้ไง ครับเอาละ